ได้มีการชาปนกิจศพครูอิ๋วนะคะ
ที่เสียชีวิตจากการถูกคนร้าย

ภายในห้องเช่าที่จังหวัดสระบุรี
ซึ่งก็ได้นำร่างของครูอิ๋ว
ไปทำพิธีชาปนกิจที่บ้านเกิด

แต่ว่ามีคนที่อยู่ในห้องเช่าด้วยกัน
เขาบอกว่าช่วงเที่ยงคืนคืนก่อน
เห็นครูอิ๋วใส่เสื้อสีขาวยืนอยู่หน้าห้อง
ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีพิธี
ไปเชิญดวงวิญญาณของครูอิ๋วอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็ที่ห้องเช่าเองเนี่ยเจ้าของห้องเช่าบอกว่าเดี๋ยวจะทุบแล้ว
ฝั่งที่เป็นฝั่งห้องของครูอิ๋วเนี่ยทุบทั้งแถบเลย
คนที่เช่าห้องก็ต้องขนข้าวขนของย้ายออกไป
ส่วนบรรยากาศที่เห็นอยู่ก็คือบรรยากาศที่งานศพค่ะ

มีประชาชนคนในพื้นที่บ้านเกิดของครูอิ๋ว
มีคุณครูมีนักเรียนนะคะ
แล้วก็หน่วยงานในพื้นที่หน่วยงานราชการต่างก็ไปร่วมพิธี
ญาติก็ได้เคลื่อนลงบรรจุศพครูอิ๋วไปยังเมนชั่วคราว
ที่วัดบ้านบุงคล้าอำเภอเชียงขวัญ

ก่อนทำพิธีชาปนกิจท่ามกลางความอาลัยของทุกคน
ขณะที่ก่อนการชาปนกิจนะคะหลายองค์กรก็ได้มอบเงิน
งเคราะห์ช่วยเหลือครอบครัวของครูอิ๋วยอดรวมประมาณ สองแสน บาท
พ่อของคุณครูบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะเก็บอัฐิ
แล้วบำเพ็ญกุศลที่บ้านเป็นเวลาสามวัน
ก่อนที่จะนำเท่ากระดูกส่วนหนึ่งโปรยลงในลำน้ำฉี่
ส่วนหนึ่งไว้เพื่อบรรจุในสถูปที่สร้างขึ้นให้กับลูกสาวต่อไป
หลังจากนั้นก็จะเดินทางไปที่สระบุรีอีกครั้งที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เพื่อทำพิธีอันเชิญวิญญาณลูกสาวให้กลับบ้าน
ฟังเสียงคุณพ่อของครูอิ๋วค่ะ
พ่อบอกว่าคืออยากจะให้ลงโทษให้ตกตายตกตามกันไปกับลูกสาว
ให้สะสมกับความผิดบอกแค่นี้
ไม่ได้บอกว่าต้องลงโทษแบบไหนแต่อยากให้สะสม
กับสิ่งที่เขาทำไปกับลูกสาวนะคะ

เพื่อไม่ให้มาก่อเหตุกับครอบครัวไหนแบบนี้อีก
ส่วนบรรยากาศที่ห้องเช่าที่จังหวัดสระบุรีค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกว่าคนที่เช่าห้องข้างก็ขนย้ายเข้าของกันอย่างที่เห็นนะคะ
เพราะว่าทางเจ้าของห้องเช่าเขาก็จะทุบฝั่งเนี่ยค่ะทั้งแถบเลย
เป็นฝั่งที่เป็นห้องเช่าของครูอิ๋วเป็นจุดที่เกิดเหตุ
นางฐานวดีกลิ่นขจรเช่าที่นี่มาหกปีแล้วนะคะ
ก็บอกว่าเจ้าของขอความร่วมมือบอกว่าให้ย้ายกันออกไปก่อนได้ไหม
เพราะว่าจะทุบฝั่งที่เกิดเหตุเนี่ยทั้งหมดจะมีหก ห้าหกห้องฝั่งนี้ค่ะ

ไปฟังเสียงนางฐานวดีคนที่เช่าห้องบริเวณดังกล่าวกันหน่อยนะคะ ย้ายวันนี้ค่ะ ย้ายไปอยู่ในตัวเมือง จ้ะ โอ้ยหนูอยู่มาต้องหกปีแล้วเนี่ย จ้ะอยู่นานมากเลย จะย้ายไปอยู่ไหนครับ เหรอ แล้วเช่านี่อยู่กี่ปีแล้วเนี่ย หกปีแล้วเหรอ เหรอไอ้ที่ย้ายย้ายเพราะอะไร เขาย้ายกันหมดจะให้หนูอยู่ได้ไง เขาปิดกิจการ เหรอแล้วเจ้าของเขาจะปิด
การใช่ไหม เหรอเขาบอกเลยใช่ไหม อ๋อที่คือเช่าเดือนเท่าไหร่ที่นี่ ใช่ค่ะ เขาบอกเลย

แจ้งมาเลยค่ะ วันที่เกิดเหตุ ว่าว่าไง
เขาแจ้งว่า หลังเที่ยงคืนเขาแจ้งว่าจะปิดกิจการ
เหรอให้พวกเราไปหาที่

เขาไม่ได้บอกอะไรเขาจะทุบทิ้งจะปิดว่าจะทำบุญ

คุณผู้ชมคะมีผู้เช่าอีกคนนึง
นายพินกิริรำบอกว่า
เพื่อนบ้านที่เช่าบ้านเช่าห้องอยู่เนี่ยค่ะ

ว่าช่วงสักประมาณเที่ยงคืน
คืนก่อนกลับจากที่ทำงาน
เดินผ่านหน้าห้องของครูอิ๋ว

เห็นเหมือนครูอิ๋วยืนอยู่หน้าห้อง
ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็เหมือนกับเดินไปเดินมาอยู่เนี่ยค่ะ

หน้าคนดูแลห้องเช่าก็คือนายนรงฤทธิ์จันทรุไทยบอกว่า
หลังจากเลิกกิจการเจ้าของห้องเนี่ยก็เตรียมทำบุญให้กับครูอิ๋วด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปถามไงบอกว่าทำบุญหรือยัง

เจ้าของห้องเช่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทุบอะไรให้เสร็จ
มีการเชิญคนเช่าห้องคนอื่นให้ออกไปให้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย
สร้างใหม่อะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะทำบุญ
จะทำบุญให้ครูอิ๋วแต่ยังไม่ได้กำหนดวัน
ว่าจะทำบุญให้วันไหนนะคะ
ซึ่งทางตำรวจสพแก่งคอยเชิญตัวนายพัทรวีนวลแสง
หรืออามอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นแฟนของผู้ต้องหาค่ะแต่เป็นสาวประเภทสองนะ
ก็เชิญไปสอบปากคำเพิ่มเติมเป็นครั้งที่สอง
ส่วนการสอบสวนพยานแวดล้อมในคดี

ด้านนายชาลีแจ่มแสงรักษาการผู้บัญชาการ

ควบคุมตัวผู้ต้องหาในห้องควบคุมพิเศษ
พร้อมกับนักโทษชั้นดีแล้วก็ดูแลเข้มงวดเลยค่ะ
เพราะกลัวว่าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคดีนี้จะคิดสั้น
แล้วก็กลัวว่าจะถูกทำร้ายจากเพื่อนนักโทษด้วยกัน
ตลอดช่วงเช้าวันนี้ยังไม่มีญาติของผู้ต้องหา
ก็คือนายชาตรีเนี่ยนะคะไม่มีใครไปเยี่ยมเลย
เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นนักโทษคดีข่มขืนแบบนี้นะ
เขาก็ว่ากันว่านะนักโทษคนอื่นที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย

เลยเตรียมเลยก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย